ใหม่ เดิมเอ๊ะจะใช้คำว่ายังไงดีในการอธิบายคุณผู้ชม
พูดถึงอะไรพูดถึงอะไร ก่อน คือคือกำลังจะดู
กำลังจะบอกว่า รัฐบาลใหม่ที่มี เพื่อไทยเป็นแกนนำ ไม่งงนะ อ่า อ่า ครับ อ่า อ่า
หลังจากที่เพื่อไทยเองเนี่ยค่ะเขาแจ้งไปยังพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมคือแปดพรรคนั้นที่ไม่มีก้าวไกล เข้าใจไหม ไม่คือทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทั้งแปดพรรคเลย อ๋อ ใช่ เขาหมายถึงแปดพรรคที่รวมก้าวไกลด้วย
คือเขาไปบอกว่าจะไม่มีสองลุงมาร่วมรัฐบาล
ครับ รัฐบาลใหม่กับเราแน่นอน ดังนั้นคุณคุณยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกจากพรรคเราด้วยนะ
คุณเศรษ ฐานะ พอเขาบอกแบบนี้เอาสมมติ อ๋อ อ๋ อ อ๋อเหรอ คือไม่ไม่มีสองลุงปั๊บก็เข้ายังเข้าหลักเกณฑ์ รัฐบาลประชาธิปไตยว่างั้น เถอะ ก็ ก้าว
เขาไม่เอาลุงไง อ้าวดังนั้น เอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นก้าวไกล คุณผู้ชมจะโหวตให้กับ เพื่อ ไทยไหม อ๋อ เอาเอา ครับเออ นั่นสิ
อันนี้น่าคิดมากเลยนะ เพิ่งโดน เขาเพิ่งโดนเขาสลัดออกมาเนี่ย ใช่ อยาก รู้ ใช่ค่ะ
มาดูสูตรที่มันเป็นไปได้มากที่สุดนะตอนนี้ก่อนนะคุณผู้ชม สองเจ็ดสอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เสียงมีอะไรบ้าง ครับ
หนึ่งเลยอะ เพื่อไทยอะพี่ลองฟังแล้วพี่ลองบวก เลขตามอะ เฮ้ยจะถึงเหรอสองเจ็ดสอง มามา จากไหนบ้างอ่า อ่า
ถ้าพี่ไม่กดมือถือพี่เอากระดาษทดเลยนะเพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหม
ภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า อ่าฮะอะไรนะ อะไรนะพูดอีกทีดิ
พี่เบิร์ตประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียงแล้วใครเป็นแกนนำนะ ใครเป็นแกนนำนะ ฮะ น้ำแข็ง
เอางี้เอางี้ฟังก่อน คุณผู้ชมค่อยๆฟังไปพร้อมๆกันก่อน อะ เออ
ชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้าชาติพัฒนากล้าสองเพื่อไทยรวมพลังสอง
เสรีรวมไทยหนึ่งพรรคอื่นๆห้าพรรคอื่นๆก็จะมีพวกแบบพรรคใหม่
ประชาธิปไตยใหม่พลังท้องถิ่นไทยครูไทยเพื่อประชาชนพลังสังคมใหม่เนี่ยนะคะ
รวมถึงไทยสร้างไทยอีกหก ใช่ เหรอมีไทยสร้างไทยด้วยเหรอ
แล้วพอมารวมรวมรวมรวมแล้วเนี่ยเท่าไหร่อะ มารวมได้แล้วเนี่ยสองเจ็ดสอง
ยังขาดอีกยังขาดอีกร้อยสามเสียง คุณเศรษฐาถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจากทางสสมีมาสองร้อยเจ็ดสิบสองแล้ว สวต้องมาอีกหนึ่งร้อยสาม
ขอได้ไหมอะ เออแล้วทางฝั่งฝั่งฝั่งฝ่ายค้านอะฝ่ายค้านฝ่ายค้าน อืม
ตอนนี้ตัวเลขสองสองแปด สองสองแปดมีใครบ้างมีก้าวไกล ครับ
อะหนึ่งห้าหนึ่งมีพลังประชารัฐสี่สิบใช่ไหมรวมไทยสร้างชาติสามสิบหก
แล้วก็เป็นธรรมอีกหนึ่งเนี่ยแหละสองสองแปด พี่ขอกลับไปให้อีกทีได้ไหม
ฮะตรงประชาธิปัตย์ใช่ปะ มันใช่เหรอมันเป็นไปได้เห รอ มันมีกระแสข่าวนะว่า เออ
แต่บางส่วนเนี่ยจะยกมือโหวตนายกให้ แล้วไม่แน่ อืม
ไม่แน่ว่าอาจจะไปร่วมกับพรรคที่อยู่ในขั้วตั้ง
พี่ยิ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ใหญ่ถ้ามันเป็นไปได้นี่คือมัน จะเป็น มันจะเป็นคำว่าการเมืองจริงๆนะคุณผู้ชมโอ้โห ไปกันใหญ่อะอ่า
เพราะว่าอะไรพี่เบิร์ตถ้าสมมุติเกิดตัดประชาธิปัตย์ออกยี่สิบห้า

จะเหลือสองสี่เจ็ด เออสองสี่เจ็ด มันก็จะไม่ถึงครึ่งหนึ่งไงเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูอะค่ะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
แล้วยิ่งวันนี้นะศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวรอฟังความคืบหน้าด้วย

ถ้าจะให้พรรคก้าวไกลโหวตให้เพราะเดี๋ยวสวระแวงอีก
ว่าจะมาชวนมาร่วมรัฐบาลทีหลังนะคุณผู้ชมฮะ